ที่งานบุญที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยาคุณบวชหรือยัง
บวชแล้วโอ้โหผมนี่ครบแล้วพร้อมจะเบียดแล้วล่ะ
คุณบวชตอนนั้นคุณโปรยทานไปเท่าไหร่
โอ้โหถ้าเรื่องโปรยทานเนี่ยจำไม่ได้เพราะตอนนั้นไม่ได้โปรยทาน
เป็นการบวชแบบหมู่ไง
ก็จะไม่มีการโปรยทาน ใช่ เพราะฉะนั้น
ต้องมาดูงานบวชนี้ใครยังไม่บวชอาจจะดูเป็นตัวอย่างก็ได้นะคะ
เพราะว่าที่มาไอเดียในการโปรยทานน่าสนใจมากเลยค่ะคุณผู้ชม
ไม่ได้โปรยเหรียญเพียงเท่านั้นยังมีครกมีสากมีเครื่องครัวกันด้วย
แล้วจะโยนกันยังไงอะ โยนครกโยนสากดิฉันไม่รับนะ
ดูมาดูการเอาในบรรยากาศการการแห่นาคกันก่อนอู่คึกคักเลยนะคะ
นาคสุธิชาญเนียมนรงอายุสามสิบปีค่ะ
เป็นนุ่มองค์การบริหารส่วนตำบลคลองสะบัวอำเภอพระนครศรีอยุธยา
ก็มีบรรดาญาติสนิทมิตรสหายจำนวนมากแล้วค่ะ ออกมาจากบ้านแห่ไปยังวัดครุฑ
ระยะทางห้าร้อยเมตร ตลอดระยะทางก็มีนางรำมาร้องเล่นเต้นรำกันอย่างสนุกสนานนะคะ
ก็ถึงกระทั่งช่วงเวลาที่ทุกคนรอคอยก็คือการโปรยทานสุดแปลกไม่เหมือนใครค่ะ
เพราะว่าที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นี่นี่คือลูกบอลนะ
ลูกบอลที่จะใช้จับแล้วก็หาว่าใครจะได้โปรยทานอะไร
ก็จะมีทั้ง นี่ไง ถูกกะละมังมีพัดลมมีเตารีด เหมือนกัน ฉลากเลย
ว่าอยู่ถ้าใครเขาโปรยด้วยของพวกนี้เนี่ยมีหัวล้างข้างแตกกันบ้าง
ก็เนี่ยนอกจากจะมีโปรยเหรียญโปรยทานปกติแล้วก็มีลูกบอลนี้ด้วยนะคะ
เพื่อให้ผู้ที่ไปร่วมงานบุญนั้นได้รับของกลับบ้านไป
ใครที่ได้ครบสากกลับบ้านก็ดีใจยกใหญ่เหมือนถูกรางวัลแล้วค่ะ
เหมือนกับคนที่ได้ถ้วยทั้งกระมังและฝาฉี่
ยิ้มหน้าบานไม่แพ้กระมังเลยล่ะค่ะ

มาก

ได้เลยนะ หม้อโอเคหม้อค่ะ

โอเค ได้ของไปเลย เป็นปลื้มเป็นปลื้ม เป็นปลื้มมาก โอ้โหชื่นมื่นสนุกสนานเนาะ
ได้ครกได้สากจริงนะ ชอบมากเลยได้ครกกลับบ้านดูดีใจดีใจ
ก็เป็นอุปกรณ์ในครัวเอาไปสามารถที่จะใช้ในชีวิตประจำวันได้ไง
คุณไม่ต้องซื้อต้องหาแถมได้จากงานบุญมันก็เป็นสิริมงคล
ก็เลยอยากจะให้คนที่มาร่วมงานได้รำลึกถึงบรรพบุรุษที่ร่วงรับไปแล้ว
ก็เลยนำครกสากมาร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการโปรยทานด้วย
และคนที่บวชก็เป็นหลานชายนะคะถือว่าเป็นการทำแล้วได้มหาทานได้กุศลใหญ่
เลยนำแนวคิดดีแบบนี้มาใช้เพราะฉะนั้นเออดีเหมือนกันนะ
อย่างถ้าเป็นราชบุรีทำโอ่งเอาโอ่งไหมมาโปรยทานเป็น โปรยเป็นโอ่ง
แต่อย่าโปรยทั้งโอ่งนะคะคุณ ดิฉันยังมีความหวาดเสียวอยู่เล็กน้อย

ยังไงก็ไม่รู้นะแต่ว่าอันนี้ไม่ได้สงวนลิขสิทธิ์นะคุณผู้ชม
ใครที่สามารถนำไอเดียนี้ไปปรับใช้กับงานบวชของตัวเอง